เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ละสาวงามเขาก็มาอวดชุดประจำจังหวัดกันโอ้โหอลังการมากนะคะ
ไม่มีใครยอมใครแต่ละจังหวัดนี้สู้ตายจริง
แล้วก็นอกจากจะดึงเอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดออกมาแล้ว
ยังขนความใหญ่โตมาให้แฟนนางงามได้เชียร์กันแบบมันหยดอีกด้วย
อย่างจังหวัดอุดรธานีค่ะแน่นอนว่าตอนนี้ไม่มีใครต้านความขลังของพ่อปู่ศรีสุโธได้จริง
นำองค์พ่อปู่มาประยุกต์เข้ากับชุดของสาวงามที่สวมใส่แล้วสวยงามวิจิตร
แถมยังอลังการสุดอีกด้วยนะคุณนะคือดูเข้ากันดีกับท่าเดินของเธอด้วยอะ
นำปลาสร้อยขาวสัตว์น้ำประจำจังหวัดมาประยุกต์เข้าเป็นชุดนางพญาปลาสร้อยขาว
เรียกว่าขนปลามาทั้งตัวเลยล่ะค่ะและไม่ใช่ตัวเล็กด้วยนะตัวใหญ่มากแล้วก็สวยงาม
นางงามเดินหลังตรงเกร็งมากเลย ใช่แต่ก็ยังเดินได้อย่างสวยงามนะ ค่ะ
ขอมาแบบสวยสง่าด้วยชุดอรุณอมรินค่ะแม้ว่าจะดูแล้วเรียบง่ายนี่เรียบง่ายแล้วนะ
ขอหยิบชุดส้มโอทัพทิมสยามค่ะของดีประจำจังหวัดมาประยุกต์เป็นชุดสุดเก๋นะคะ
ทำให้นางงามตัวเต็งของปีนี้สวมใส่ด้วยความสวยงามค่ะแหม
ตัดเย็บเป็นชุดงามเหมือนเรือพระเออบอกเลยว่าสวยงามประณีตตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะฮะ
ทางเหนือก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะสองจังหวัดใหญ่เชียงใหม่และเชียงรายสู้กันสุดพลังค่ะ
คือถ้าจะให้เราชมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยชมไม่หมดจริงๆแต่สวยทุกๆจังหวัดเลยนะคุณผู้ชม
อกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อไปนะโดดเด่นทั้งชุดและการนำเสนอ
บอกเลยว่าหนักใจแทนบอสนวัดจริงๆนะคะโอ้โหวันนี้ปีนี้แฟนนางงามเชียร์กันสนุกสนานแน่นอนนะคะ
สำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์ถือว่าเป็นเวทีนางงามที่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สร้างสีสันให้กับการประกวดที่แบบเปลี่ยนไปเลยเออ